ค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่การสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่
ของนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างเคลลี่ธนพัฒน์นะคะ
ที่ได้สูญเสียคุณแม่ไปเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ล่าสุดนะคะเจ้าตัวเผยว่าเพิ่งจะบินกลับมาจากจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อไปรับอัฐิของคุณแม่และเตรียมนำอัฐิไปที่อเมริกา
เพื่อรอสรุปกับครอบครัวอีกทีนึงว่าจะเลือกสถานที่ไหนลอยอังคารนะคะ
ซึ่งหลังจากเกิดการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นี้
ก็ทำให้เจ้าตัวได้รับกำลังใจจากหลายคนเลย
ไม่ว่าจะเป็นน้องนายชนุตราหวานใจรุ่นน้อง
รวมไปถึงอดีตคนเคยรักอย่างกรีนแล้วก็บีน้ำทิพย์
ก็ได้ร่วมแสดงความเสียใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้อย่างอบอุ่นอีกด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าเสียใจแบบยิ่งใหญ่มากไม่เคยช็อกอะครับช็อกเหมือนกัน
แต่ก็ยังดีที่ได้มีโอกาสได้ดูแลคุณแม่นะครับก่อนที่คุณแม่จะจากไป
ไปรับอัฐิให้แม่ก็ดูวันวันจันทร์แต่เนื่องเดี๋ยวเราจะพาคุณแม่กลับไปอเมริกา
เพราะคุณแม่อยู่อเมริกามา ห้าสิบปีแล้วครับแล้วก็น้องชายก็อยากพาคุณแม่ไป
ก่อนที่จะไปลอยอังคารก็ให้คุณแม่กลับไปอเมริกา
คืออยากจะพาคุณแม่กลับไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปไปลอยอังคารหา หาเวลาที่เหมาะสมนะฮะ
น้องนายก็น่ารักมากมามาอยู่ช่วยช่วยดูแลช่วยเป็นกำลังใจช่วยงาน ทั้ง
ครอบครัวด้วยนะครับคุณแม่น้องนายก็มาทั้งน้องกรีนก็โทรมาเลยนะครับ
โทรมาแสดงความเสียใจมาเป็นกำลังใจให้
บีน้ำทิพย์ก็ก็ได้ส่งเมสเซจมาคือหลายหลายคนคือเพราะว่าคุณแม่ผมเป็นคนที่น่ารัก
ใช่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปนะคะ แต่ว่าความรู้สึก ดีๆ ความหวังดี ความปรารถนาดีก็ยังมี ให้กันอยู่เสมอมา ค่ะ อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจจากเพื่อนจากอดีตคนเคยรักแล้วกัน
ต้องค่ะก็แสดงความเสียใจกับคุณเคลลี่ด้วยนะคะ